ต่อที่อีกหนึ่งสาวที่ฉันขอประกาศไว้ตรงนี้เลยนะคะ
ว่ากระแตสุภักษรนั้นกลับมารับงานในวงการบันเทิง
แล้วคุณผู้ชมค่ะเตรียมพร้อมทุกงานเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการเดินแบบถ่ายแบบถ่ายซีรีส์
แต่แต่แต่ละครยาวขอยังก่อนนะ
เพราะว่าอะไรมีนะคะมีเจ้าคุณนะคะแล้วก็เจ้าขานะคะสองคนค่ะ
ของน้องเนี่ยมาให้ได้ชมกันด้วยนะคุณผู้ชม
เดี๋ยวดูดิน่ารักมากเลยนะคะสองคนนี้
ไปโรงเรียนเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวมาอัปเดตกันนะคะ

ที่ใหญ่สะบึ้มมาตั้งแต่เกิดนะคะ
แตบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าเธอน่ะเบื่อมากเลยนะคะ
อยากจะผ่าตัดเอาออกจริงโอ้จริงหรือเปล่าคะเนี่ย
พูดแบบไม่เกรงใจสาวจอแบนเลยนะจ๊ะ
คือตอนนี้คือผอมกว่าตอนก่อนท้อง

ค่ะแต่ว่าก็จะต้องผอมลงกว่านี้อีก
ก็เรื่อยแหละให้มันแบบว่า
ให้หน้าอกหน้าใจแบบลดลงนิดหนึ่ง
หลายคนอยากจะมีแต่กระแตอยากจะลด

แต่ไม่ถึงขั้นต้องไปเอาออกมาค่ะ

ก็จะเป็นแบบเรื่องราวของน้องเจ้าคุณเจ้าขา

ทั้งมวลก็เป็นสาเหตุว่าอาจจะยังไม่รับงานแสดงไหมคะ

ตอนนี้รับแล้วค่ะ เออนะคะก็

ใช่ คุณเจ้าขาโอ้น่ารักจริงๆ
ไม่น่าเชื่อเลยนะว่ามีลูกสองแล้วดูหุ่นสิ
เสียอะไรเบอร์นี้นะคะ